ซึ่งบ้านพักก็ขายของชำด้วยนะคะ
เป็นบ้านพักของสองสามีภรรยาชาวมอนค่ะ
ปรากฏว่าใช้อาวุธทำร้ายสามี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวอายุเพียงสิบสามขวบ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเรื่องของมูลเหตุจูงใจ
ยังไม่ทราบจริงนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ลงพื้นที่
เมื่อวานนี้กำลังตำรวจชุดสืบสวนสามชุดนะฮะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์เย็นจิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปบ้านพัก
ซึ่งบ้านพักเปิดเป็นร้านขายของชำ
บริเวณหมู่หกตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ไปตรวจโดยรอบเลยค่ะเพื่อไปหาอาวุธของกลาง
คาดว่ากลุ่มคนร้ายหกคนใช้เป็นอาวุธสังหาร
สามีก็คือนายเม็ดไม่ทราบนามสกุลช่างรับเหมาก่อสร้าง
สัญชาติมอนอายุสี่สิบปีส่วนนางสาวชะเอม
เป็นภรรยาอายุสี่สิบสองปีนะคะก็ถูกทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันค่ะ
ตำรวจคาดว่าอาวุธที่คนร้ายใช้น่าจะเป็นอาวุธปลายแหลม
ประเภทเหล็กขุดช้าแต่ล่าสุดจนถึงณวินาทีนี้
ก็ยังหาไม่เจอนะคะตำรวจไปพูดคุยสอบถาม
เด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ สิบสาม ปี เป็นลูกสาวของนายเม็ด
แล้วก็นางสาวชะเอมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ฟังบอกว่าวันที่สี่ตุลาคมสักประมาณสี่ทุ่มสิบห้านาที
คุณแม่กำลังนั่งคิดเงินจากการขายของอยู่ภายในร้าน
ปรากฏว่าจู่ก็มีผู้ชายหกคนค่ะสวมใส่หมวกกันน็อก
ปิดบังใบหน้าบุกเข้ามาภายในร้านหลังจากนั้นก็ใช้
ไม้ทุบตีแล้วก็ใช้ของมีคมฟันแม่จนแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
พอเป็นแบบนี้แม่ก็พยายามที่จะร้องขอชีวิตร้องขอความช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนั้นพ่ออยู่ในห้องนอนกับตนเอง
แล้วพ่อพยายามที่จะออกมาช่วยคุณแม่ที่กำลังถูกรุมทำร้าย
แต่ถูกคนร้ายบุกเข้ามาใช้ไม้ตีแล้วก็ใช้มีดฟัน

เด็กหญิงเอนามสมมุติบอกด้วยนะคะว่าตัวเองที่ไม่ถูกทำร้าย
ก็เพราะว่าจังหวะที่คนร้ายบุกเข้ามาในห้องนอนเนี่ย
พังประตูเข้ามาคือร่างของน้องถูกประตูมันบังเอาไว้
ก็เลยไม่ถูกรุมทำร้ายร่างกายและมีชีวิตรอดมาได้
หลังก่อเหตุนะคนร้ายหกคนได้ขี่รถจักรยานยนต์ที่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้

ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีบอกว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดในทุกมุมที่คนร้ายเดินทางเข้ามาก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีเพื่อตามหาตัวคนร้ายนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบมูลเหตุจูงใจที่คนร้ายก่อเหตุ
เนื่องจากน้องเอเด็กหญิงเอยืนยันเลยนะคะ
บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
หลังเกิดเหตุคนร้ายก็ไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินของทั้งสองคน
จึงไม่น่าจะใช่เรื่องของการชิงทรัพย์
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่เพื่อหาข่าวเชิงลึก
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งค่ะ